ไปดูที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ มีอีกหนึ่งคลิปที่สังคมออนไลน์แชร์กัน
เป็นคลิปชายชาวต่างชาติเป่าแซ็กโซโฟนเป่าเป็นเพลงชาติไทย
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าใหม่สุธิภารินยานนท์เมื่อวานที่ผ่านมา
เป็นคลิปชายชาวต่างชาติคนหนึ่งกำลังเป่าแซ็กโซโฟนบรรเลงเพลงชาติไทย
ที่บริเวณสถานีรถไฟฮาร์วาร์ดสแควร์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
บรรยายข้อความนะคะบอกว่าวันนี้ตอนที่เรากำลังจะนั่งรถกลับบ้าน
คือเราได้ยินเสียงเพลงที่คุ้นหูมาก เพลงนี้เปิดก่อนเราเข้าห้องเรียนทุกๆแปดโมงเช้า
แล้วก็ทุกๆหกโมงเย็น เพลงนี้คือเพลงชาติไทย
ซึ่งเราคาดไม่ถึงว่าเราจะได้ยินที่อเมริกาในบอสตัน
เราเลยขอให้เขาเล่นให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
พอเล่นจบเขาบอกว่าเสียใจด้วยเรื่องในหลวงของเรา
คือตอนนั้นน้ำตาไหลค่ะซึ้งมาก
ขอบคุณมากที่มีอีกหลายคนรักในหลวงของเรา
ล่าสุดนะคะคลิปวิดีโอนี้ก็มีผู้เข้าชมกว่า สามแสน ครั้ง
แชร์ไปแล้วกว่า เจ็ดพัน ครั้งค่ะ